มาต่อกันที่ความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่รักนักร้องสายร็อก
ร็อกแตะขอบฟ้า
ตูนบอดี้แลม กับคุณก้อยรัชวิน

ความรักของเขาผ่านอะไรมามากมาย
ระยะทางผ่านอะไรหลายต่อหลายอย่างมาด้วยกันเร็วนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากำลังจะมีการประกาศข่าวดีหรือเปล่า

ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนตั้งตารอเลยล่ะ
ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสำหรับก้อยรัชวิน
สารสัมพันธ์ความรักกันมาหกปีแล้ว
งานนี้หลายคนเลยลุ้นว่าเออหวานใจถือโอกาสนี้
เตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการขอแต่งงานหรือเปล่า

โดยเผยว่าสาวก้อยเนี่ยแตะเบรกเลย
บอกว่ายังไม่เคยคุยกับตูนเรื่องนี้เลยเอาจริง
แต่ก็ยอมรับนะว่ามีการคุยกันถึงเรื่องเบบีบ้าง

คือไม่คุยเรื่องแต่งแต่คุยเรื่องจะมีลูก

เพราะทั้งคู่รู้สึกว่าหลงไหลในความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็ก

แต่ก็อย่างไรก็ตามค่ะออกตัวเหมือนกันว่า
ถึงยังไงเธอก็ไม่คิดที่จะท้องก่อนแต่งอย่างแน่นอนค่ะ

ก็ดีใจแล้วไม่ได้คาดหวังอะไร
ว่าเขาจะต้องแบบมีเซอร์ไพรส์เรา

แล้วแบบเขาหันมามองหน้าเราแล้วแบบ

เออแค่นี้รูปหัวดีใจ

คือมันมันแสดงให้เห็นว่าเขายังยังจดจำอะ
มีมีคุยเรื่องแต่งงานด้วยกันเลยไหมคะ อืมไม่ไม่ได้

แต่ว่าจะคุยเรื่องเด็กกันบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีแบบแอบดูในไอจี พี่
พี่ หลายๆคนที่เขามีลูกแล้วแบบ
น่ารักมากอะไรอย่างนี้แบบ
ลูกพี่โอปอลลูกพี่หมอโอ๊คอะไรอย่างนี้

นะ เออ ก็มองแล้วว่าคู่เราถ้าลูกออกมาน่าจะน่ายังไงอะไรอย่างงี้
ไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่แค่เรารู้สึกว่าเออ
มันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นตรงกันว่า

แต่ว่าเรื่องงานเรื่องการแต่งงานอะไรอย่างนี้ยัง

คือเราเราแค่โฟกัสเรื่องว่า

แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะต้องมีก่อนแล้วค่อยแต่งอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ ไม่วัยรุ่นขนาดนั้น

แต่เรื่องมีลูกเนี่ยคือเป็นคนรักเด็กทั้งคู่อยากจะมี
แต่ยังยืนยันนะคุณผู้ชมว่ายังไงก็ตาม